ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจากการยืมรถกันนะฮะ
ยืมรถเพื่อนไปใช้ตอนเอากลับมาส่งเนี่ยมันมีรอยขูดขีด
ค่ะ อืม อ่าทีนี้ก็เป็นปัญหาแล้วสิ
ระหว่างฝั่งผู้หญิงนะภรรยากับภรรยา อ่า
สุดท้ายสามีฝั่งนึงเนี่ยบอกทนไม่ไหวฮะ
ฝั่งที่ยืมรถเข้าไปแล้วถูกโพสต์ต่อว่านะ
คือไปไปเตะเขาแบบเสยปลายคางจนแบบกรามหักฟันร่วงอะ
ผู้ชายเตะผู้หญิงนะ
นี่ฝ่ายคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ อืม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

ก็ไม่รู้อะค่ะแล้วทีนี้หนูก็ไม่ได้อะไรก็อยู่กับของหนูไป
แล้วทีนี้ก็วันนี้เขาก็ออกไปกินเหล้าข้างนอกมาค่ะ
แล้วพวกหนูก็นั่งกินข้าวอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เดินมาคนเดียว
แล้วทีนี้เขาก็เดินไหนใครเก่งใครเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินมาเตะหนูทีแรกนะคะเลือดออกหูแล้วทีที่สองก็มาเตะอีกแล้วเนี่ยค่ะก็กรามก็หักข้างในหักหมดเลย โอ้ยนี่ฮะกรามหัก
ฟันหักหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับแต่ผู้ชายไปเตะผู้หญิงใช่ไหม โอ้โหท่านผู้ชมฮะผู้
ภัยก็พาทางพลอยเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับส่วนคนก่อเหตุคือในบีนะฮะ สุดท้ายถูกตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับ ก็คุมตัวไปโรงพักที่สภ.บางเสาธง เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะเรื่อง
ในบีนะบอกไปทำเขาอย่างนี้ทำไมเนี่ยนี่ในบีนะฮะท่านผู้ชมครับคนก่อเหตุ โอ้โห คือรถนี่เป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่โบราณเขาบอก
อย่าไปให้ยืมกันเลยนะรักกันแค่ไหนอย่าให้ยืมกันเลยนะรถยนต์เนี่ยนะฮะ
จะลดอะไรก็แล้วแต่ ยืมไปแล้วมีรอยกลับมานี่เป็นปัญหาเลยนะครับ
วันนี้คุณชิวภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คือในบีเนี่ยพบว่าบริษัทให้ออกจากงานแล้วนะครับหลังจากไปทำร้ายร่างกายเขาเมื่อคืนนี้
แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแล้ว
หลังจากเมื่อวานตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อย
พนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องมาจากภรรยาของคนขับรถบรรทุกสองคนทะเลาะกัน
แล้วก็โพสต์ด่ากันไปด่ากันมาทางเฟซบุ๊ก
จนกระทั่งฝ่ายสามีก็เลยกลายเป็นไม่พอใจกัน
แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อคืนคือไม่ใช่สามีมาเอาเรื่องกับสามี
แต่สามีฝั่งหนึ่งดันมาทำร้ายภรรยาของอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งที่ผ่านมาคู่นี้เขาไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนนะ
อาการบาดเจ็บของพลอยนะครับตอนนี้ยังสาหัสนะฮะเจ็บหนักนะครับ
เลือดไหลออกจากช่องหูด้วย วันนี้แพทย์ต้องผ่าตัดนะฮะอยู่โรงพยาบาล
นี่ที่โรงพยาบาลนะฮะที่ญาติเขาไปเยี่ยมกัน
เลือดออกหูออกปาก ฟันหักกรามหักเห็นไหมฮะ

โอ้โหเห็นไหมดูดูที่ที่กรามเห็นไหมที่คางเห็นไหมหักเลยนะฮะ
กำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ที่ลานจอดรถ
เพราะเขาทำงานขับรถบรรทุกของบริษัทกัน
ในบีก็เป็นคนขับรถบรรทุกเหมือนกันรู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้ว
เดินเข้ามาพร้อมกับพูดว่าใครเก่งวะ แล้วเตะเข้าหน้าเมียผมเลย
ยอมรับตอนนั้นตกใจมากตั้งตัวกันไม่ทันเพราะไม่มีใครคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสืบเนื่องอย่างนี้ฮะสามีของพลอยคนเจ็บบอกว่าในบีเนี่ย ไปฟังความข้างเดียว
ฟังเมียตัวเองมากเกินไป แล้วเรื่องที่ยืมรถเขาแล้วพอเอามาคืนมีร่องรอยเฉียวชนมาเนี่ย อ่าค่ะ
ตอนแรกที่เอามาคืนแล้วถามเนี่ยในบีนี่ไม่ยอมรับนะ ค่ะ จนต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอะ
ถึงพบว่ามีการขับไปครูดขับไปเฉียวอย่างนี้จริง
นี่เขาบอกเขามีหลักฐานวงจรปิดนะฮะเป็นภาพนิ่งนะแต่เขามีเป็นภาพเคลื่อนไหวนะฮะ
เขาบอกคือตอนที่ถอยเข้าถอยออกเนี่ยไปครูดไปเฉียวจริง
แต่พอถามว่าเออไปโดนอะไรยังไงเขาบอกอ๋อไม่ได้ทำไม่รู้ไม่เห็นไม่ยอมรับ
ครั้งแรกผมก็จะโดดไปห้ามแฟนผมไม่ทันโดนทีสองโดดนั่งห่างกันไง โห งั้นเราก็พา

ครั้งที่สองเสร็จแล้วก็ เพื่อนที่นั่งกินข้าวพากันแยกห้ามออก
เมียเขาเมียผมไม่ทะเลาะไม่ถูกกันอย่างเงี้ยน่าจะปล่อยเป็นเรื่องของผู้หญิง
น่าจะไม่น่าไม่น่ามาลงมืออย่างนี้หรอกครับญาติพี่น้องเขาก็เอา ให้ถึงที่สุดอะ ครับ เรายืนยันว่าเราจะดำเนินคดีถึงที่สุด
ส่วนตัวของในบีเนี่ยนะเขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่สะสมมานาน
จุดแตกหักที่ทำไม่ไหวอ่าที่ทำให้ทนไม่ไหวอันนี้เขาบอกเมื่อคืนนะ ค่ะ
จุดแตกหักที่ทำให้ทนไม่ไหวเนี่ยคือพลอยเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊ก
ด่าว่าทางฝั่งเขาอยู่ตลอดก่อนหน้านี้เคยเคลียร์ปัญหาจบกันไปรอบนึงแล้ว
แต่ยังไปเจอข้อความอีกนะข้อความที่บอกหมามันเห่าแต่มันไม่กัด
เขาเลยบอกเขาเลยทนไม่ไหว เมื่อคืนนี้เลยมาเลยฮะเลยมาก่อเหตุเลย
บีนี่ฝากบอกไปถึงเอ นะ ภรรยาของพลอยคนเจ็บ
บอกว่าตัวเขาเนี่ยรักเหมือนน้องชายแท้ ส่วนตัวพลอยเนี่ย
เขาจะไม่ขอยุ่งด้วยอีกแล้ว ค่ะ เราก็คุยกันรู้เรื่องแล้วทีนี้
เขาไม่ลบเฟสเขาพี่ก็น่าจะเห็นนะครับว่าเขาบอกว่าหมามันกัด
ไอ้หมามันเห่าแต่มันไม่กัดครับพี่ ถามว่าผมต้องเตะไหม ผมพยายาม
อดใจแล้วนะพี่ ครับ แต่ว่ามันไม่ไหว ผู้หญิงนี่มันมีปัญหากันมา ครับ
แล้วครับน้องผมอะมันผมรักมันเหมือนน้องจริงครับพี่
คือถ้าคุณรักเขาเหมือนน้องจริงคุณต้องไปทำนะ ใช่ไหม
แล้วมันอย่างของอย่างนี้ไม่ต้องอดใจนะ อย่าว่าแต่ทำกับผู้หญิง ค่ะ
ทำกับผู้ชายทำกับใครคุณก็ต้องไม่ทำนะฮะ ใช่ค่ะ
ถ้าคิดว่าเขาโพสต์ด่าคุณต่อว่าต่อขานคุณ
คุณก็แคปหน้าจอไปฟ้องตำรวจไซเบอร์หนุนหมินประมาท
อะไรก็ว่าไปพรบคอมอืมแต่ใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับเอาที่เหลือเดี๋ยวตำรวจเขาดำเนินคดีต่อนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับฝั่งภรรยาของบีนะฮะ
ภรรยาของคนก่อเหตุ วันนี้เราก็ได้คุยด้วยนะครับ
คุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วยเธอเปิดใจทั้งน้ำตา
เกี่ยวกับกรณีที่สามีเธอเนี่ยไปทำร้ายพลอยนะ
เธอบอกว่าเธอยืมรถกระบะ ของสามีของพลอยเนี่ยไปใช้จริง
แล้วก็ขับไปเฉียวชนจนมีรอยขูดเสียหาย
หลังเกิดเรื่องตัวเธอกับสามีก็ไปขอโทษแล้วก็บอกแล้วว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้
แต่ไม่รู้ว่า สามีของพลอยเนี่ยเอาเรื่องเนี่ยไปบอกแฟนตัวเองหรือยังไง
ทำให้พลอยเนี่ยไปโพสต์ ต่อว่าเสียหายหายไปด่าทางเฟซบุ๊ก
กระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาพลอยก็ยังโพสต์อีก พอโพสต์แล้วก็ลบทิ้ง
แต่บีเนี่ยเขาเห็น เขาก็โมโหแล้วเขาก็เลยไปก่อเหตุ เห็นไปแล้ว อื
เมียของบีเนี่ยยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่เคยยุนะไม่เคยบอกให้สามีไปทำร้ายร่างกายพลอยนะ
หลังจากเกิดเรื่องทำให้สามีเธอต้องถูกบริษัทไล่ออก ถูกตำรวจจับคุมตัวไปเนี่ย
นอนอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยคืนนึงแล้วก็เพิ่งประกันตัวออกมา
ตอนนี้สามีเธอเครียดมากกลับไปอยู่บ้านที่ราชบุรีกินแต่เหล้า
นี่วันนี้ยังหลับไม่ตื่นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ๋อนี่คือเมายังเมาเหล้าหลับไม่ตื่น
ดีนะเมื่อคืนได้คุยกัน วันนี้มานี่หลับยังไม่ตื่นเลย ค่ะ เออเอาสิ
เมื่อคืนยังได้คุยได้ถามเอาไว้ก่อนดูสิฮะเครียดมาก
บอกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตอนนี้ครอบครัวเธอ
กลายเป็นครอบครัวตกงานเพราะตัวเธอก่อนหน้านี้ก็ไม่มีงาน
ไม่ได้ทำงานแล้วสามีมาตกงาน
จะทำยังไงอะเดือนนี้ไม่รู้ว่าบริษัทจะจ่ายเงินให้หรือเปล่าเดือนนี้นะฮะ
ไหนจะภาระอีกมีลูกอีกสองคนอีกรายจ่ายแต่ละเดือนในบ้านเนี่ย
หมื่นกว่าบาทเธอบอกเธอขอโทษแทนสามี
ฝากขอโทษไปยังพลอยแล้วก็ครอบครัวด้วยไอ้เรื่องค่าเสียหายเยียวยาต่างเนี่ย
ทางฝั่งของเธอพร้อมจะชดใช้ให้ อืม
กินกว่าเหตุค่ะพี่ใช่ค่ะหนูเข้าใจหนูก็รู้ยอมรับอะค่ะพี่
ยอมรับผิด อยากขอโทษเขาไหม อยากขอโทษค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่านี่ก็ขอโทษแล้วก็กลับมาคุยกันได้เหมือนเดิม
ก็ได้ค่ะพี่ก็ไม่ได้อยากมีเรื่องเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยากมีเรื่องกัน
เพราะว่าก็เคยเป็นน้องที่ทำงานด้วยกันมาก่อนค่ะน้องผู้หญิงก็เคยทำงานด้วยกันมาก่อนกับหนู
นี่แหละฮะเขาถึงบอกไงว่าความอดทนอดกลั้นมันต้องมีนะ
ต้องมีจริงเพราะว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ท้ายที่สุดเอางี้ดีกว่า
ใครเสีย นี่ครอบครัวนี้พังเลยนะฮะ ตกงานเลยนะเนี่ยใช่ไหมคะ
ตกงานแล้วเผลอโดนคดีอีกนะคะด้วยความเป็นห่วงนะคะ